แต่ว่าล่าสุดค่ะราศีเมษต้องระวังเพราะดาวพฤหัสย้ายค่ะ

ใครที่เกิดราศีเมษนะคะต้องระวังจนถึงเดือนตุลาคม

ข่าวเช้าต่าง สี่ราศีดวงดีนะคะ
ย้ายกลับพิจิกมาเด่นอันดับ
หนึ่งเลยนี่ดวงดีนะกรกฎเนี่ยดีอันดับสองแล้วก็มีอันดับ

แล้วก็คุณอ้ำพัชราภาด้วยที่ไปกินข้าวกันเนี่ย
ได้ถามถ่ายได้ดูดวงเรื่องความรักว่าจะรีเทิร์นหรือเปล่า
ล่าสุดที่เขาเจอกันเนี่ยค่ะเอาไปฟังทั้งเรื่องดวนแล้วคุณอ้ำเลยค่ะ

คือราศีเมษเนี่ยมันเป็นราศีที่ต้องระวังเรื่องที่เราเป็นห่วงคือเรื่องสุขภาพ
เพราะสุขภาพมันเป็นเรื่องที่มีเงินก็ซื้อไม่ได้
และเป็นราศีที่อาจจะมีเรื่องวุ่นวายภายในบ้านภายในครอบครัวด้วยนะ

ก็จะเป็นเดือนที่เราเรียกว่ามันจะมีปรากฏการณ์หนึ่งก็คือสุริยุปราคาหรือว่าราหูอมอาทิตย์แล้วก็ราหูอมจันทร์
สองครั้งในเดือนเดียว
ข่าวเฉาทั้งหลายการฟ้องร้องก็ตามเนี่ย
ในช่วงเดือนนั้นมันก็ต้องน่าเป็นห่วงก็ต้องดูแลกันครับ

คือดูจะเหมือนจะเป็นห่วงเรื่องกินมากกว่าเรื่องความรัก
เพราะเชื่อว่าเรื่องความรักน่าจะเอาอยู่
เขาน่าจะดูแลจัดการได้นะครับแล้วผมเชื่อว่าราศีซุปเปอร์สตาร์เนี่ยก็น่าจะเป็นราศีที่ดวงดีขึ้น